บอกใบ้ให้นิดนึงว่าหล่อมาก จะเป็นใคร

ถามความชอบเลยสิ่งที่เราชอบกินที่สุดคือ

แล้วถ้าเกิดว่าอาหารเราชอบทำบ้างไหมคะ

รอให้คนทำอยู่ไหมพี่ทำอาหารเก่งมากเลยนะ
แล้วถ้าพูดถึงว่าความชอบในเรื่องของการเที่ยวน้องไอชอบไปเที่ยวที่ไหน

ถ้าเกิดชอบที่สุดเลยนะคือทะเลครับผม
ผมเป็นคนรักทะเลมากผมชอบอยู่ในน้ำชอบเล่นกีฬาทางน้ำ
จะเล่นแบบ surf จะเล่น wakeboard อะไรอย่างเงี้ยผม
ผมชอบเล่นกีฬาทางน้ำเยอะมากก็เลยจะเป็นแบบคนชอบทะเล

ก็ได้ครับผมแต่ว่าถ้าเกิดถ้าเกิดแบบให้เลือกได้จริงๆเนี่ยผมจะชอบทะเลมากกว่า
ชอบทะเลชอบภูเขาชอบเราก็ได้นะ

เอ้ย นี่เตรียมมาแล้วแล้วเนี่ยเตรียมมาแล้ว หมดแล้วจ้ะ
สุดท้ายสเปคผู้หญิงที่ชอบมาแล้วอยากรู้สุด
รู้แหละว่าเรื่องคนคุยอะไรอย่างนี้ขอไม่รับรู้
ผมไม่รับรู้ Oh yeah.
แนวไหนล่ะครับก็จะเป็นผู้หญิงที่แบบกล้าๆมีความเป็นตัวของตัวเองอะอินเตอร์อินเตอร์นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้ส่งต่อกลับให้กับสตูนเลยนะคะ
พลอยลาไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่ครั้งหน้า บ๊ายบาย